ความคืบหน้าและบรรยากาศในการชุมนุมกันหน่อยนะคะ
วันนี้ สี่ จุดใหญ่ ๆ สาม จุดในกรุงเทพ อืม
หนึ่งจุดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่นอกนั้นก็มีอีกหลายจังหวัดเช่นเดียวกัน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสามจุดด้วยกันนะคะ
ไปกันที่จุดแรกกันก่อนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ป้อมเพชรนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วคุณครินทร์กมุตโยธินคุณครินทร์คะเชิญค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่บริเวณป้อมเพชรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
กลุ่มราศดรอายุทยานะครับได้นำรถพลิกอัพบรรทุกป้ายที่มีข้อความการโจมตีการทำงานของรัฐบาล
ลงศพจำลองรวมถึงเครื่องขยายเสียงนะครับเตรียมที่จะมาปักหลักชุมนุมที่บริเวณนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งตอนนี้ทางทีมผู้จัดงานนะครับ
กำลังจะมีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับไปยังจุดอื่นนะครับ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนี้นะครับห่างออกไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรครับ
ซึ่งได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับ
ก็คือป้อมเพชรนะครับบอกว่าสถานที่แห่งนี้ต้องมีการขออนุญาตที่จะเข้ามาใช้สถานที่ก่อน
แต่เนื่องจากเป็นโบราณสถานนะครับไม่อนุญาตให้มีการจัดการชุมนุมครับ
ซึ่งเมื่อทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยเดินทางมาถึงนะครับ
พบว่าประตูทางเข้าป้อมเพชรเนี่ยถูกปิดไว้นะครับ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับได้ให้ข้อมูลว่าเป็นการปิดตามเวลาราชการ
แต่ในวันนี้เนื่องจากมีการทราบว่าจะมีการจัดการชุมนุมนะครับ
จึงต้องปิดก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับเนื่องจากบริเวณนี้เป็นโบราณสถานนะครับ
ซึ่งทางทีมจัดงานนะครับตอนนี้นะครับกำลังเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทั้งหมด
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้เตรียมที่จะตั้งเวทีประสัยชั่วคราว
บริเวณนอกรั้วของป้อมเพชรแล้วและจะทำกิจกรรมตามเดิม
ก็คือการลอยกระทงร่วมกันของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับแต่จะเปลี่ยนไปลอยบริเวณด้านข้างป้อมเพชร
แต่ตอนนี้ครับเนื่องจากบริเวณป้อมเพชรเนี่ยทางด้านในจัดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
และบริเวณริมฟุตบาทซึ่งบริเวณที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ก็เป็นการกีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับทางตำรวจสถานีตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
จึงมาคุยกับทางคณะผู้จัดงานนะครับขอให้เปลี่ยนสถานที่
ซึ่งทางทีมผู้จัดงานเนี่ยก็ได้มาบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับก็จะถูกเปลี่ยนไปใช้สถานที่อื่นในการจัด
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางทีมจัดงานนะครับเป็นส่วนเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
เห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยเราจะต้องมีการเปลี่ยนสถานที่

อันนี้จะเปลี่ยนไปจากตรงจุดไหนครับ
ตรงใต้สะพานปีดีนะครับฝั่งเกาะเมืองนะครับปี
สะพานปรีดีธรรมลงครับผมซึ่งเป็นลานกว้างที่ก็มีโบราณสถานอยู่ส่วนหนึ่งครับ
เป็นกำแพงเมืองเก่านะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพื้นที่สาธารณะ
แล้วก็สามารถลงไปที่ท่าน้ำได้เหมือนกับที่นี่ครับ และอย่างตรงจุดนี้ตอนแรก
เราได้มีการขออนุญาตหรือประสานไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนแรกผมก็ได้ขออนุญาตไปทาง
กรมศิลปากรสำนักงานภาคที่สามพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลทั้งหมดรวม
ว่าผมก็เพิ่งรู้ว่าตรงนี้เขาคือ ตัวอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ก็ รับผิดชอบอยู่ด้วยแล้วผมก็เขาก็เข้าให้ผมเข้าไปคุยเมื่อตอนบ่ายโมง
ครับแล้วสุดท้ายพอผลสรุปก็คือเขาไม่อนุมัติ
โอเคใช่ครับแล้วคือเหตุผลที่เขาให้ก็คือการที่
เราจะไปเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปทำให้โบราณสถานเสียหาย
ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าผมอาจจะขอแค่ร้านกว้างด้านหน้าเท่านั้น
แต่ว่าพอมาถึงเขาก็ปิดประตูไม่ให้เข้าเลย

โอเคครับขอบคุณครับเดง ครับผมขอบคุณ ครับ
ครับและนี่ก็เป็นคำยืนยันจากทีมของผู้จัดงานนะครับ
ที่จะต้องมีการเปลี่ยนสถานที่กระทันหันนะครับ
ซึ่งทางทีมจัดงานก็ยังยืนยันนะครับว่า
จะยังคงจัดกิจกรรมตามเดิมนะครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้ครับมีชื่อว่าตามเจตจำนงปรีดีพนมยงค์นะครับ
และก็สถานที่ต่อไปก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ

ครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากป้อมเพชรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ